มาดูอีกคู่นึงนะคะเมื่อวานออกอีเวนต์
ต้องบอกว่าสวยหล่อออล่ากันมาทั้งคู่เลยนะคะ
สำหรับชีเกรทการก้าวแล้วก็คุณฟิล์มธนพัฒน์
แน่นอนจะชีเกรดถ้าเห็นสวยแตกโป้งแบบนี้

องค์ท้าเวสุวรรณที่วัดสามดิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่อ้อมอกอ้อมใจเคยไปทำข่าวนะคุณผู้ชม

ตอนนั้นน่ะคือแบบเบิกเลิกเบิกเบิกบวงสวง
ขออีกทีขออีกทีเขาทำอะไรนะ
เบิกเลิกบวงสวง

แล้วปรากฏว่าความปังคุณผู้ชม
ปุ๊บปั๊บจะเสร็จแล้ว ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ
คือจะทำพิธีบวงสวงใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

แล้วความปังก็คือว่ายังไม่ทันได้เปิดตัวทำพิธีค่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านไปจุดทูปขอโชคลาภกับองค์ท่าน
ถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้า
คือล่าสุดเกรทไปเยี่ยมนะคะไปดูความเรียบร้อย
ปรากฏว่าคนดูแลบอกว่าคุณเกรท

คนมาขอลงขอเลขตอนค่ำเขามาจากต่างจังหวัด

ด้วยการสร้างหอระคังที่วัดย่านรังสิตด้วย

ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเพิ่งเสร็จเลย

โหคนแบบมาขอกันเยอะขอแล้วได้

งวดหน้าบอกพี่กัดหน่อยค่ะเผื่อแบบไปไหว้ด้วยทำบุญด้วย
ที่วัดสามบัณฑิตนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณสูงเด่นตระหง่านเห็นแต่ไกล
กำลังจะสร้าง หอระฆัง ให้ดังปังปรังปังปี้ไปเลยวัดระฆังโฆสิตารามสาขารังสิตค่ะ โอ้ที่ไหน
ไหมมันต้องสัมภาษณ์แบบระคังปังปี้อะไรอย่างนี้
ฟังเผินนะพี่แจ๊กกะลีน

พูดถึงบุญเนี่ยคุณฟิล์มธนพัฒน์เขาก็ทำบุญเหมือนกัน
เห็นเงียบจริงทำบุญเพียบนะจ๊ะ
เปิดใจแล้วว่าพี่ผมเป็นคนชอบทำบุญไหว้พระท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ
อย่างช่วงวันเกิดคุณแม่เนี่ยค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนวันเกิดตัวเองนะคะก็ชวนแฟนคลับซึ่งเยอะแยะมากมาย

ไปทำบุญที่บ้านเฟื่องฟ้าด้วยค่ะ
ซึ่งหนุ่มฟิล์มก็เชื่อนะคะว่าผลบุญส่วนหนึ่งก็หนุนนำทำให้แคล้วคลาด
ปัญหาเรื่องสุขภาพที่เคยป่วยเรื้อรังมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
หล่อจังใจบุญด้วย
ที่ผ่านมาก็มีการทำบุญใหญ่ก็คือแบบ

แล้วคือร่วมสมทบทุนในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
แล้วก็ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาก็ทำบุญกับ บ้านเฟื่องฟ้า
อันนี้ ก็เชื่อนิดนึงแต่ว่าเอา
จริงๆเราทำด้วยความสบายใจมากกว่า คือรู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข อืม อันนี้ไม่ได้รับบุญนะกำลังแช่งเพื่อน สาธุบุญจ้า ไม่ไม่ก็เราแบบเปิดหน้าเผยมาแล้วแบบ เฮ้ยสวยมากสวยด้วยบุญ อีกอันนึงก็ฟิลเลอร์ เออ เออ